มาดูเรื่องของคุณครูที่หายตัวไปนะคะตอนนี้ตำรวจกำลังตามหาอยู่
ชื่อว่าครูปุ๋ยเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ห้องศร
หายตัวไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์หลังจากที่ออกจากบ้านไปนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
ส่วนจุดสุดท้ายที่เจอครูปุ๋ยนะคะก็มีคนพบครูปุ๋ยที่บริเวณสาลาริมทาง
ค่ะ สาราริมทางแห่งนี้นะคะที่พบครูปุ๋ยเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมือง
พื้นที่บ้านทุ่งกองมูตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ
เป็นจุดสุดท้ายที่มีคนไปเจอนางสาวรุ่งทิวาเจตประนอมอายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือว่าครูปุ๋ย
เป็นครูสอนคณิตศาสตร์โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่
หลังจากนั้นก็หายตัวไปตั้งแต่ช่วงบ่าย สิบเก้า กุมภาพันธ์
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองแม่ฮ่องสอนเข้าตรวจสอบศาลาริมทางนี่เลย
ไปหาข้อมูลไปแกะรอยติดตามตัวก่อนหน้านี้
นายชัยวัดจัญญาสูงอายุสี่สิบสองปีผู้คุมเรือนจำจังหวัด
แม่ห้องศรซึ่งเป็นสามีของครูปุ๋ยเข้าแจ้งความบอกว่าครูปุ๋ยหายตัวไป
ทราบข้อมูลจากเพื่อนครูบอกว่าครูปุ๋ยจะไปรับเงิน
หลักแสนคืนจากสามีพันรยาคู่หนึ่งซึ่งยืมไป
นัดรับที่สาลาริมทางแห่งนี้
หลังจากนั้นครูปุ๋ยหายตัวไปพร้อมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ขไข่หกสามเก้าศูนย์แม่ห้องศร
บอกเลขทะเบียนแบบนี้ก็คือถ้าใครไปเจอแจ้งไปได้ที่สพแม่ห้องศรนะคะ
และหลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะนี่ค่ะ
เห็นรถซูซูกิคาริเบียนสีขาวขับมาจอดที่หน้าสาราแห่งนี้แหละ
แล้วก็ขับไปออกไปแบบช้า
และเมื่อติดตามตัวเจ้าของรถมาสอบถามทราบว่าเจ้าของรถขับรถผ่านมาเจอครูปุ๋ยนั่งอยู่ในศาลาคนเดียว
ก็เลยจอดทักทายตามภาษาคนรู้จักเท่านั้นเอง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งปมสาเหตุการหายตัวไปของครูปุ๋ยนะคะ
น้ำหนักไปเรื่องของหนี้สินนี่แหละ

มีคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งญาติญาติมารอฟังข่าวการติดตามตัวคุณปุ๋ยคุณครูปุ๋ยด้วยจิตใจจดใจจ่อเนี่ยนะคะ
ขณะที่สามียืนยันไม่เคยมีปัญหาภายในครอบครัว
และไม่เคยทราบเรื่องหนี้สินใด